มาอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องม๕
ผู้หญิงเนี่ยนะคะก็เมาเหมือนกันเพราะว่าไปปาร์ตี้วันเกิดที่บ้านเพื่อน
เสร็จแล้วก็เมาก็เลยเรียกตัดสินใจเรียกแกรปคาร์
ท้ายที่สุดโดนแกรปคาร์ข่มขืนค่ะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องสะท้อนสังคมนะคะโดยผู้เสียหายเนี่ย
เราเราขอเรียกว่านางสาวหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี

ใช่ค่ะบอกว่าเรียนอยู่มห้าแล้วก็เช่าหอพักอยู่หลังโรงเรียน
ก่อนเกิดเหตุเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบแปด กันยา
ก็ไปปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนที่หอพักเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ถนนอุดรดุษฎีที่เขตเทศบาลนครอุดรธานี
ทีนี้ก็ดื่มกันจนเมาอะค่ะสักพักหนึ่งตีสอง
ไม่มีเพื่อนไปส่งที่หอเพราะว่าทุกคนเมากันหมด
ก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดว่ากลับเองจะโดนตำรวจจับเมาแล้วขับ

ไปยืนรอที่หน้าถนนตรงถนนอุดรดุษฎี

หลังจากนั้นคุณผู้ชมนี่เราทำเป็นจำลองกราฟิก
ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะมีแกรปคาร์มารับ
สิ่งที่น้องหนึ่งจำได้เนี่ย

กไก่พพเก้าแปดสี่สามอุดรธานี

ทีนี้เธอนั่งด้านหน้าคู่กับคนขับเลย
บอกทางไปหอพักบอกเสร็จปั๊บหลับเมาไง
ตื่นมาอีกทีนึงรู้สึกว่าโดนลวนลาม
แล้วโดนผู้ชายคนขับดึงไปที่เบาะหลังรถ

คือเหมือนกับโดนคนขับแกรปคาร์ข่มขืน

หลังจากนั้นค่ะคนขับก็พาเธอไปส่งที่หอ
พอเธอส่างเมาก็เอาทำยังไงดี

แล้วก็โทรไปหาคนที่ขับแกรปคาร์
ปรากฏว่าคนขับสารภาพด้วยนะคุณ
แล้วบอกว่าน้องไม่แจ้งตำรวจได้ไหม
แต่พวกเธอบอกว่าไม่ได้ตัดสินใจไปแจ้งตำรวจ

ผู้กำกับสพเมืองอุดรธานีบอกนะคะ

พบว่าเจ้าของเนี่ยคือนายอภินันอายุสามสิบสามปี

เพื่อออกหมายจับต่อไป
ทีนี้ผู้เสียหายตัวน้องหนึ่งวัยสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ
ก็ส่งไปตรวจร่องรอยการถูกข่มขืน
แล้วก็แจ้งผู้ปกครองให้ทราบเพราะว่าน้องยังเป็นเยาวชนอยู่

สอบปากคำเพิ่มเติมร่วมกับสหวิชาชีพด้วย

เขามีหนังสือชี้แจงมาบอกว่าทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ออกเป็นหนังสือนี้มาแล้วก็บอกว่าแสดงความเสียใจ
ติดต่อผู้เสียหายจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
อันนี้ถือว่าเป็นบทลงโทษขั้นสูงสุด
ส่วนเรื่องทางกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนะคะ